ฟุตบอลหญิงเอเชียนเกมรอบแปดทีมสุดท้าย
ไทยเจอกับจีนค่ะแล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อห้า
แล้วก็อีกสองลูกนะคะจากอู่ย่าชาแล้วก็เซี่ยวอู่อี้ค่ะ

ว่าเกมนี้ลูกทีมทำได้ดี

หลังจากนี้ก็ต้องกลับไปแก้ไขปรับปรุงแทบจะทุกจุด
ทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจการกล้าตัดสินใจ
รวมถึงการเล่นให้หนักกว่าเดิมด้วยค่ะ
ขณะที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็ออกมาขอโทษที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศต้องผิดหวังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเองโดยบอกค่ะว่าไม่มีคำแก้ตัวใดๆสำหรับเกมการแข่งขันและผลการแข่งขันในครั้งนี้นะคะขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและก็จะนำข้อผิดพลาดไปพัฒนาต่อไปด้วยค่ะ มาดูผลงานของทัพนักกีฬาไทยในกีฬาประเภทอื่นเมื่อวานนี้นะคะได้เพิ่มสองเหรียญทองค่ะจากเซปักตะกร้อคว้าเพิ่มได้
ในประเภทตะกร้อคู่ทีมชายนะคะรอบชิงชนะเลิศก็ชนะลาวไปสองต่อศูนย์คู่ส่งผลให้ณตอนนี้ค่ะทัพตะกร้อไทยนะคะได้เหรียญทองที่สามตามความคาดหมาย ส่วนอีกหนึ่งเหรียญทองค่ะได้มาจากการแข่งขันเจ็ตสกีนะคะรุ่น Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stock นะคะโดยอรรถพลคุณสาทำคะแนนรวมสองร้อยห้าคะแนนคณะกรรมการค่ะขยับขึ้นมาให้ได้เหรียญทองแทนที่ประดิษฐ์บุรีนะคะที่ทำคะแนนรวมสองร้อยสี่สิบคะแนนแต่ว่ามีการประท้วงว่าขับผิดเส้นทางค่ะทำให้ประดิษฐ์
ถูกปรับเหลือสองร้อยสองคะแนนแต่ก็ยังคงได้เหรียญเงินค่ะ